ถนนสามศูนย์สี่บริเวณจังหวัดปราจีนบุรีตอนนี้ปิดชั่วคราวนะคะ
หลังจากที่ในทุกวันเขาจะมีการระเบิดภูเขากัน
เป็นการขยายช่องการจราจรรวมทั้งหาจุดต่อหม้อ
ในการสร้างสะพานข้ามแยกนั่นเองนะคะ

ระเบิดภูเขาเผากระท่อม
แต่คุณผู้ชมดูอย่าเพิ่งตกใจนึกว่าเกิดเหตุการณ์ระเบิดอะไรนี่

ใช่ค่ะเมื่อช่วงวานนี้นะคะตำรวจภูทรวังขอนแดงอำเภอนาดี
พร้อมด้วยตำรวจทางหลวงปราจีนบุรีนี่เขาปิดถนนสายสามศูนย์สี่นะ
ฟังให้ดีนะคะช่วงกิโลเมตรที่สี่สิบสองบ้านกระรอก
ทั้งขาเข้าแล้วก็ขาออกชั่วคราวนะคะเท่านั้นนะคะ
การจราจรก็กลับมาใช้ได้ตามปกติแล้ว
ตอนนี้เนื่องจากมีการระเบิดหินขยายช่องการจราจร
โครงการเชื่อมผืนป่ามรดกโลกในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่

ไฟสัญญาณไซเลนสามครั้ง
ก่อนกดชนวนระเบิดสามครั้งนะ
กดชนวนระเบิดเพื่อปรับพื้นที่เกาะสร้างต่อหม้อสะพานด้วย
นายชัยพรดรุณัยทรเป็นผู้จัดการโครงการอิตาเลียนไทยเปิดเผยว่าครั้งต่อไป
จะมีการระเบิดหินวันละครั้งวันละหนึ่งครั้ง
ซึ่งจะเป็นจุดฐานต่อหม้อของการเกาะสร้างสะพาน
และจะประชาสัมพันธ์ให้กับผู้ใช้ทางได้ทราบล่วงหน้าด้วย
ใครช่วงนี้ที่เตรียมตัวจะใช้เส้นทาง สามศูนย์สี่ บริเวณจังหวัดปราจีนบุรี
ติดตามข่าวสารหรือว่ามองข้างทางกันหน่อยว่าช่วงนี้เขาจะมีการระเบิดกันหรือเปล่า
ใช่นะครับฟังสัญญาณเตือนจากเจ้าหน้าที่ด้วย
แล้วเมื่อกี้เขาติดป้ายอันตรายไว้ก็อย่าเข้าไปในพื้นที่การก่อสร้างนะครับ